วินวินธรรมดาเราใช้เป็นศัพท์เหมือนว่า

นะฮะเลิกลากันไปซะนะฮะวินวินกันไปซะนะครับ
แต่คราวนี้เรื่องของวินกับวินที่ไม่เลิกรากันสักทีนะครับ
ทะเลาะกันแม้ว่าตำรวจจะเข้ามาห้ามปรามเหตุการณ์ก็ตามนะครับ
สาเหตุเกิดจากการแย่งลูกค้าของวินมอเตอร์ไซค์
ระหว่างวินมอเตอร์ไซค์ที่เขามีวินมีคิวนะ
กับวินมอเตอร์ไซค์ป้ายขาวที่ตระเวนรับลูกค้า
ตำรวจเข้าห้ามทับวินรถจักรยานยนต์ก่อเหตุชกต่อยกันนะครับ

เหตุเกิดที่คิวหน้าธนาคารออมสินสาขาถนนศรีภูวนาศ
คู่กรณีเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างประจำคิวหน้าธนาคารออมสิน
กับอีกคนนึงเป็นวินรับจ้างป้ายขาวที่วิ่งรับส่งผู้โดยสารโดยทั่วไป
ตำรวจแล้วก็เพื่อนร่วมวินต้องช่วยกันแยกทั้งคู่
หลังจากที่ถอดเสื้อวางมวยกันไปรอบหนึ่งนะแต่ทั้งสองอารมณ์ยังขึ้นอยู่ชี้หน้าโต้เถียงกันตลอดเวลานะครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างไม่ยอมแล้วก็หวิดที่จะชกต่อยกันอีกรอบหนึ่งแล้วก็อีกหลายต่อหลายรอบเลยนะ
แม้ว่าจะมีตำรวจสามนายเข้ามาห้ามแล้วก็ตามนะครับ
สุดท้ายวินขาจรยอมขี่รถออกไปเพื่อให้จบเรื่องซะ
สำหรับสาเหตุที่วินทั้งสองคนทะเลาะกันนะครับ
จากมีลูกค้าคนหนึ่งยืนอยู่หน้าคิว
ลูกค้ากำลังตัดสินใจอยู่ ว่าจะขึ้นวินไหนดี
วินประจำก็กวักมือเรียกให้ไปขึ้นรถนะครับ
เพราะวินประจำเขาอยู่ที่หน้าธนาคารออมสิน
แต่ปรากฏระหว่างนั้นเองมีวินรับจ้างป้ายขาวขาจร
วิ่งมาพอดิบพอดีแล้วก็เหมือนปาดนะคุณ
ปาดหน้าปาดหน้าเค้กคือรับผู้โดยสารไป
ทีนี้แหละครับวินหน้าคิวที่ธนาคารออมสิน
ก็ต้องเรียกวินป้ายขาวนี่มาเคลียร์
แต่เคลียร์กันไม่รู้เรื่องฮะพูดจาท้าทาย
กันแล้วก็ชกต่อยกันนะครับ จากการสอบถามวินเจ้าถิ่นหรือว่าวินหน้าธนาคารออมสิน ก็เล่าให้ฟังว่าโดยมารยาทแล้วในระยะ หนึ่งร้อย เมตร ห่างจากคิว ห่างจากวิน รถจักรยานยนต์รับ
จ้างคันอื่นจะไม่รับผู้โดยสาร แต่คันที่เป็นป้ายขาวเนี่ย และน่าจะไม่ผ่านการอบรมมากลับ
มาแย่งผู้โดยสารหน้าคิว ซึ่งถือว่าผิดกฎก็เลยมีปัญหากันล่ะครับ อ่าสาเหตุมันระยะทางมันประมาณร้อยเมตรใช่ไหมครับ นี่ไม่ถึงร้อยเมตร ผมตบมือเรียกลูกค้าเขามาถึงปั๊บเขารับเลย
แล้วผมก็เรียกเขามาพอเรียกเขามาปั๊บก็ว่าทำไมอะ
แล้วผมรับไม่ได้เหรอผมรับไม่ได้ร้อยเมตรเขาก็ไปเฉย
มันเป็นกฎใช่ไหมพี่ร้อยเมตรนี่ ครับผมเป็นกฎครับ
แล้วก็ผมบอกว่าเออให้คุณจอดจอดหยุดก่อน
แล้วก็ลูกค้าไม่ไปแล้วผมก็ไม่ว่าอะไร เขามาด่าผมอีก
ว่าผมเนี่ยหากินไม่ หรอกถึงทำนิสัยอย่างนี้
ผมว่าอ๋อมึงพูดอย่างนี้ได้ยังไงอะ